โอ้โห เห็นทองในคอดิฉันไหมคะ
นี่ของแท้นะคะว่าไปต้องแปรสภาพให้เป็นเงินซะหน่อยดีกว่าค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศในทราบในรู้ก่อนร้อนหนาว
เช้าวันอาทิตย์นี้แล้วตอนนี้มายืนอยู่ตรงนี้
ร้านรับจำนำดูดูแถวซะก่อน
ยาวไม่รู้ออกมาทำอะไรกันมากมายแต่เข้าใจแหละเปิดเทอมแล้วค่าใช้จ่ายมันก็เยอะเป็นเรื่องธรรมดา
เงินทองของเราเนี่ยนะคะก็สามารถแปรสภาพได้เสมอแหละคุณผู้ชม
แต่ก่อนจะออกไปไหนนะคะอย่าลืมเช็คสภาพอากาศกันด้วย
เพราะว่ามีทั้งฝนแล้วก็มีทั้งอากาศหนาวกันด้วยค่ะ
เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ใกล้จะเข้าสู่ฤดูหนาวเต็มทีแล้วนะคะ
จึงทำให้ร่องฝนเบาลง
ขณะเดียวกันมวลความเย็นจากจีนก็แผลลงมาปกคลุมประเทศไทย
สังเกตว่าบริเวณยอดดอยยอดภูหรือบริเวณแนวชายแดนนี้นะคะ
จะมีความเย็นอุณหภูมิจะลดต่ำลง
ทำให้มีอากาศหนาวเย็นมากขึ้น

เพราะฉะนั้นใครที่สัญจรผ่านไปบนเส้นทางเขา

ขณะที่ตอนล่างยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
แล้วก็ลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้

หรือว่าบริเวณที่ลาดเชิงเขาก็ต้องระวัง

ก็ต้องระมัดระวังคลื่นสูงกันด้วยนะคะ
โดยรวมแล้วนับจากวันนี้จนถึงวันที่
พฤศจิกายนสภาพอากาศจะค่อนข้างแปรปรวนเช่นกันนะคะ
มีทั้งฝนแล้วก็อากาศหนาวเย็นเลยทีเดียว
ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้น

ดึกถึงเช้าอากาศเย็นกับมีหมอกเลยนะคะ

ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
ช่วงกลางวันแดดค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ

ดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีหมอกกันด้วยนะคะ

เกิดขึ้นได้ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่

สูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ

ภาคใต้จะมีฝนตลอดช่วงทั้งสองฝั่ง

ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่

พื้นที่รุ่มต่ำใกล้ทางน้ำไหลผ่าน
ให้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน

ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ

ฝนเล็กน้อยร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากแล้วฝนจะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะ
ส่วนกลางวันนั้นแดดดีเลยทีเดียวค่ะ

เที่ยวก็ไม่สนุกทำงานก็ไม่ดีนะคะ

มีเงินให้เรียกน้องมีทองให้เรียกพี่
วันนี้เจชิสานี่แหละค่ะ

เพราะว่าราคาทะลุสามหมื่นไปแล้ว